มาอ่านอ่านไปที่เกาะคำชโนธดีกว่า
โอ้โหช่วงนี้นะครับคุณผู้ชมครับแน่นกันแน่นมาก
คือจริงแน่นตลอดอยู่แล้วล่ะนะแต่ว่ายิ่งช่วงนี้เขาบอกว่า
แน่นเป็นพิเศษเลยทีเดียวที่จังหวัดอุดรธานีนะ

พากันไปที่เกาะคำชโนธวังนาคินดินแดนพญานาคาราช
พ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมานะครับ
ที่บ้านโนนเมืองตำบลบ้านม่วงอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
ที่นี่นะครับบอกเลยว่าวันหยุดที่ผ่านมาโอ้คนล้นเกาะ

แรงศรัทธาจากนักท่องเที่ยวแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหามากันทั่วทุกสารทิศแล้วครับ
ประกอบกับเมื่อวานเป็นวันพระด้วย
ก็เป็นสัปดาห์แห่งการเสาะแสวงหาเลขเด็ดแล้วก็ไปทำบงทำบุญกัน
บริเวณลานบวงสวงก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวนะครับ
หรือว่ามาบวงสวงเปิดทรัพย์รับโชคกันก็มี
ในช่วงของการเปิดทรัพย์รับโชคเนี่ยนะครับอยากจะให้ดูให้ได้ชมกันเหลือเกิน
เพราะคนมากันเยอะแล้วช่วงของการทำพิธีนะครับเนี่ย
ก็มีนักท่องเที่ยวเขามาแห่มุงดู ดูอะไรคะ
ดูพิธีไม่พอแต่ไปดูขันน้ำมนต์ที่ทำพิธีด้วย
โอ้โหบอกเลยนะครับว่ามันเห็นอะไรที่ชัดเจนชัดแจ้ง
โอ้โหมันดูเป็นเป็นตัวเลข

ฟังแล้วอาจจะไม่เชื่อผมว่าไปดูภาพชัด
นี่ เอา ดูเอาแล้วกันคือพอเห็นอยู่ในอ่างน้ำมนต์บางทีมันเห็นไม่ชัด

เขาเลยรองน้ำตาเทียนขึ้นมาวางเอาไว้บนโต๊ะ

เอากันอย่างนี้เลยเหรอ
ดูเอาแล้วกันมันไม่ชัดได้ยังไง
ฉันว่าอยู่ในน้ำชัดกว่า
ผ่านไปผ่านไปไปอีกจุดหนึ่งที่บริเวณโคนต้นมะเดือยักษ์
จุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่สาธุชนเขาแห่กันมา
ขอเลขเด็ดดูสิครับคนเยอะขนาดนี้แล้วจะไม่ไปถูไปไถได้อย่างไร
นักท่องเที่ยวเขาก็ไปกันเยอะนะไปดูไงไปดูเหล่าบรรดาเซียน
ผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายแหล่เขาถูกัน เอ้า พอไปถึงปั๊บนะครับก็ไปเจอกับนักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งที่เขาพาลูกลงลูกหลานกันมาด้วยเพื่อจะมารับโชครับทรัพย์แบบนี้เขาบอกว่าเอ้ยงวดที่แล้วก็ถูก ได้เลขเด็ดกลับไปงวดนี้เลยมาอีก โอ้โหแล้วทีนี้ก็มา ค่ะ เออยังไงบ้าง
ขูดไปขูดมาเขาบอกว่าเห็นเป็นเลขนั้นเลขนี้
ผมว่าผมเองก็เห็นเป็นหลายเลขเหมือนกันที่เขาเล่ากันมา
แต่ถ้าจะพูดไปนะทุกคนเขาก็พูดกันมาหลายเลข

เพราะฉะนั้น ผมว่าอย่าไปติดตามให้มันเป็นเรื่องจริงจังมากเกินไปว่าจะเป็นเลขอะไร
มันอยู่ที่บุญภาวาสนาส่งอยู่ที่เรื่องของโชคของลาภแล้วดูข่าวแบบนี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ถูกต้อ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะเราก็นำเสนอให้คุณผู้ชมติดตามกันหลากหลายเรื่องราวหลากหลายแง่มุมเนาะ ใช่ค่ะ